พูดถึงเรื่องของอายุตัวเลขเนี่ย
อายุตัวเลขเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขถูกไหม
จะพูดอะไรอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลข
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขผมก็ให้คุณช่วยพูดด้วยไง อยากให้มีส่วนร่วมแต่เรื่องของเรื่องนะครับ อ๋ออยากให้ดิฉันพูด
คุณลุงวัยเกือบจะห้าสิบคนนี้ แข็งแรงจริงๆตระเวนไปทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย ยังไง
ไปรับมีดทำงานรับมีดแต่ว่าจะได้เที่ยวไปด้วยเพราะสร้างรายได้ไปด้วย
ไปติดตามว่าลุงคนนี้เป็นใครกับช่วงคุณชนะอยากเล่า
เอ้าคุณผู้ชมไปดูโฉมหน้าของผู้ชายคน
ครับ อายุนี่เกือบห้าสิบแล้วนะแต่ทำการขับขี่รถสามล้อตระเวนไปทั่วเลยครับ
ทั่วไทยจริงเขาบอกว่าให้บริการรับมีดทั่วไทยโดยนายสุภาชัยหรือลุงแพทย์จินโจ
อายุสี่สิบแปดปีเกือบห้าสิบแล้วเห็นไหมเห็นที่ผมบอกเป็นเจ้าของรถสามล้อบริการลับมีดคนนี้แหละครับ
ไปถามหน่อยลุงลุงลุงลุงสุภาชัยทำไมถึงมาทำแบบนี้
แกบอกว่าที่ต้องออกมารับมีดทั่วไทยเนี่ยก็เพราะว่าเดิมทีเนี่ย
ลุงเนี่ยแกก็เปิดร้านรับมีดอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
แต่ด้วยความที่ว่าลุงแกมีความฝันแกอยากจะไปเที่ยวทั่วไทย
แต่แกก็กลัวอยู่นะว่าไอ้เงินที่เก็บเอาไว้ทำงานเก็บหอมรอมลิฟต์มาทั้งชีวิตเนี่ย
มันจะหมดไปอะเจ๊เอาไงดีอะ ก็เลยทำร้านลับมีดเคลื่อนที่ ยังไงดี
คอยรับบริการนะครับรับมีดทั่วไทยเลยไปที่ไหนนอนที่ไหนเปิดบริการรับมีดมาที่นั่น
ก็จะได้มีเงินด้วยไง คือทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย
นั่นไงครับคุณผู้ชมครับลุงก็เปิดรับของมีคมนะฮะทั้งหมดเนี่ยก็รับมีดก็ได้
บัตตาเลียนก็ได้จอบเสียมกันไกล ในราคาที่น่ารัก ได้หมด
เริ่มต้นตั้งแต่สามสิบบาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาทก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดไง
เอางี้ละกันแกบอกว่าแกมีรายได้เข้ากระเป๋าวันวันหนึ่งนะที่แกแบบตะเวนตะเวนไปเนี่ย
พันถึงสามพันบาทซึ่งมันเพียงพอแล้วใช่คุณ
แกบอกว่าแค่นี้แกสบายเลย ยังไงรู้ไหมถ้าวันไหนได้น้อย
แล้วไปพักที่ไหนไม่รู้จะไปพักที่ไหนอะไรยังไง
ยังไงดี นอนวัดครับขอนอนที่วัดเลยครับ
เป็นงานประหยัด หรือว่าไปพักในโรงพักของชุมชน
ไม่ได้หมายถึงโรงพักตำรวจนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
โรงพักชุมชนต่างอะไรแบบนี้ส่วนอาหารการกินล่ะ
ลุงแกเตรียมมาอุปกรณ์ทำครัวแกเตรียมมาด้วย

แกก็ตั้งแคมป์อยู่ได้สบายมีอาหารพร้อม พร้อมอยู่พร้อมกิน
แล้วก็ไปได้ทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย โอ้โห จักรยานด้วยอะ รถแกแบบพร้อมมากเหมือนบนรถบ้านเลยคุณชนะ งั้นผมแนะนำทีมงาน
ครับติดต่อแกเลยครับแล้วเปิดช่วงให้แกด้วย ตลอดรับมีด ใช่ คุณรู้ไหมตอนแรกที่คุณบอก เออขับรถไปรับมีดที่ฉันคิดว่าไปขอรับ ไม่ใช่ไปรับมีดอย่างนั้น
หมายถึงรับให้มันโคมฟึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าไปที่ไหน
เอาลงโซเชียลด้วยถ้าลุงมีเดี๋ยวผมจะตามไปดูว่าไปถึงไหน
อะไรยังไงแล้ว อุ้ยดูดินี่นี่เขารับแบบนี้เลยนะ
ไม่ได้แบบแค่รับแบบฝนอย่างเดียวนะใช่ไหมเออไอเดียดีคุณผู้ชมค่ะ
คุณลุงก็คืออยากไปเที่ยวแล้วก็ได้ทำงานหาเงินไปในตัวด้วยนะคะ